คุณผู้ชมคะที่สมุทรสาครค่ะมีนักเรียนช่างกลต่างสถาบัน
พวกตีกันอีกแล้วนะคะกลางถนนเลยนะคะไปดูเหตุการณ์ค่ะ
กลางถนนค่ะทั้งมีดทั้งไม้ทั้งไปทุบรถจักรยานยนต์ของคู่อรินะคะ
ชาวบ้านที่อยู่แถวนั้นเขาก็ถ่ายภาพเอาไว้เพื่อเป็นหลักฐาน
เขาก็พยายามตะโกนห้ามก็จะได้ยินช่วงท้ายนะคะ
เขาก็ตะโกนว่าตำรวจตำรวจ กลุ่มนักเรียนนักเลงกลุ่มนี้

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นหน้าหมู่บ้านศิวารัฐสาม

อำเภอกระทุ่มแบนจังหวัดสมุทรสาคร
เมื่อวานนี้เองนะคะประมาณตอนเย็นสี่โมงครึ่งค่ะ
ตำรวจสภกระทุ่มแบนลงพื้นที่ไปตรวจสอบ
แต่ตอนที่ตำรวจไปถึงไม่อยู่กันแล้วค่ะ

มีแต่นักเรียนที่เป็นผู้เสียหาย
แล้วรถจักรยานยนต์เขาถูกทุบซะเละเลยค่ะ
หนีไปไหนไม่ได้เนี่ยรถก็อยู่แบบนี้นะคะ

คุณศักดิ์สิทธิบุญรัฐทีมข่าวของเราก็ลงพื้นที่ไป

เขาเล่าให้ฟังว่าเขาก็กำลังทำขนมปังอยู่ในร้าน
ได้ยินเสียงรถจักรยานยนต์ขี่ไล่กันมาหลายคันเลยค่ะ

เป็นกลุ่มวัยรุ่นนักเรียนอาชีวะ
ไล่ตีไล่ทุบกันมานะคะ

มีมีดดาบยาวกันเกือบทุกคน

คือเหมือนกับกลุ่มคู่กรณีเนี่ยเขามากันรถจักรยานยนต์สองคันสี่คนผู้ชายล้วน
แต่อีกกลุ่มนึงมากันเยอะกว่าแล้วก็มีมีดด้วยเข้าไปฟันนะคะ
จนเขาต้องทิ้งรถแล้วก็หนีกันครับ
พอทิ้งรถหนีเนี่ยรถที่จอดทิ้งก็โดนทุบโดนฟัน

ชาวบ้านไม่มีใครกล้าไปยุ่งไม่มีใครกล้าห้ามได้
แต่ตะโกนบอกอะค่ะพอแล้วพอแล้วตำรวจตำรวจอย่างนี้นะคะ
สุดท้ายเขาก็เลยตัดสินใจหยิบโทรศัพท์มือถือมาถ่ายคลิปเอาไว้ค่ะ
แต่ตำรวจมาไม่ทันค่ะตำรวจมาถึงคือหนีกันไปแล้วค่ะ
แต่งเค้กอยู่ก็เดินออกมาดูเขาเดินมาดูก็โอ้โห
เขาถีบรถล้มแล้วเขาก็ฟันรถอะ เขาก็ไล่ตามกวดไปทางนู้นอะ
รถอย่างเดียว ห้าคนมั้งที่ถือมีด มีอาวุธอะไรบ้างมี คู่กรณีนี้คือรถนั่นคือคันเดียวใช่ไหมที่ถูกตี มีหวดยาว สองครับ อีกคันหนึ่งล้มฝั่งโน้น
ฝั่งผู้เสียหายเขาก็ไปให้ปากคำที่หน่วยบริการประชาชนที่สพกระทุ่มแบนนะคะ
ก็พารถจักรยานยนต์ที่ถูกทุบเสียหายไปด้วยค่ะ
เขาเล่าให้ฟังว่าก่อนเกิดเหตุเขากับเพื่อนรวมแล้วสี่คน
ขี่รถจักรยานยนต์ไปส่งเพื่อนที่ตลาดสายห้า
แล้วก็ต้องไปกลับรถหน้าหมู่บ้านศิวารัฐ
จังหวะนั้นมีกลุ่มนักเรียนต่างสถาบันมาดักรอหน้าหมู่บ้านเยอะเลย
ชักมีดกันออกมานะคะมีดดาบยาวนะคะเขาเห็นท่าไม่ดีเร่งเครื่องหลบหนี
แต่ในเพื่อนเนี่ยบางคนเนี่ยเขาถูกไล่ฟันจนทิ้งรถแล้วหนีต่อ
แต่อีกฝ่ายเนี่ยเขาโอ้โหเขาหนีแล้วยังตามอะค่ะ
พอเขาทิ้งรถเอาไว้แล้วตัวหนีเขายังมาทำร้ายรถอยู่
มาทำลายรถมาทุบทุบรถนะคะ
ตำรวจก็ต้องติดตามกลุ่มนักเรียนที่ก่อเหตุมาดำเนินคดีตามกฎหมายนะคะ
พักหลังเห็นแบบนี้บ่อยนะฮะคือตามกันไม่ทันเนี่ย
หนีกันไปก่อนก็ทุบรถ